ทุกผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่ง
โอ้โหฟังแล้วเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้นี่ชีวิต มันรันทศ
ใช่ค่ะ ระทมทุกข์ชัดชัดมาห้าปีเพราะว่าเธอเนี่ย
ชีวิตนี่พังเลยนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชร
ทนายความและประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับ
ได้พาหญิงสาวผู้เสียหายชื่อว่านางมณีรัฐคงหอมอายุสามสิบปีนะครับ
ไปที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับไปสำนักงานประหลัดกระทรวง
เพื่อไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมแล้วก็ให้ตรวจสอบเรื่องราว
ของโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
วันนี้มาขอความเป็นธรรมแล้วก็ให้ตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น
และเรียกร้องค่าเสียหายเยียวยากับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วย
มีผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขมาเป็นตัวแทนรับมอบหนังสือนะครับ
นางมณีรัฐผู้เสียหายบอกว่า เธอมีลูกกับสามีคนแรกทั้งหมดห้าคน
ค่ะ เหตุการณ์มันเริ่มต้นในปีห้าเจ็ดนะครับที่เธอไปคลอดลูกคนที่สี่นะฮะ
ก็ต้องกินยาต้านไวรัสนะครับแต่ว่าเธอกลุ้มใจมากแล้วก็เสียใจมากอยากจะตาย
ก็เลยไม่กินยา แต่ให้ลูกกินเพราะว่าลูกที่คลอดมาก็ต้องกิน ใช่ค่ะเธอบอกเธอไม่ได้กิน
ทีนี้ก็จะด้วยเรื่องการให้ข้อมูลจากแพทย์หรือจากพยาบาล
หรือความรู้เกี่ยวกับโรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอาเป็นว่าหลังจากลูกคนที่สี่แล้ว
มันมีเหตุการณ์แห่งชีวิต แล้วสามีจะต้องไปอยู่ในเรือนจำเนี่ย
สามีออกมาค่ะพอสามีออกมาจากเรือนจำ
มันก็มีความผิดพลาดในการคุมกำเนิดเกิดขึ้น
เธอก็เลยตั้งท้องและคลอดลูกคนที่ห้า
คลอดลูกคนที่ห้าที่โรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเดิมที่นครศรีธรรมราช
แพทย์และเจ้าหน้าที่ยืนยันเหมือนเดิมว่า
ค่ะดังนั้นลูกคนที่สี่และลูกคนที่ห้าก็กินยาต้านมาอย่างต่อเนื่อง

แต่ตัวเธอบอกเธออยากตายเธอไม่กิน ค่ะ
แล้วเธอก็ถูกสังคมในพื้นที่ตีตรานะถูกตีหน้า
ถึงขั้นไม่กล้าไปรับลูกที่โรงเรียน
เลี้ยงเด็กที่จ้างมาก็รังเกียจลูกทั้งสองคนข้างบ้าน

อืมจนเธอต้องย้ายไปอยู่พิศนุโลกแล้วก็ไปพบสามีใหม่
ทีนี้มันก็จะด้วยอะไรก็แล้วแต่แหละมีลูกอีกคนนึงเป็น
ลูกคนที่หก เมื่อปีสองห้าหกหนึ่งที่พิศนุโลกแล้วนะครับ ปรากฏว่าไป
คลอดที่โรงพยาบาลชาติตรการจังหวัดพิศนุโลกนะครับ ถึง รู้ว่า
บอกว่าให้ทางโรงพยาบาลตรวจย้ำหน่อยได้ไหมเธอย้ำสามครั้งนะ
ตรวจย้ำสามรอบ ใช่ครับ เอาลูกคนที่สี่กับคนที่ห้า ที่โรงพยาบาล ค่ะ
ตัวเธอไม่ได้กินไง ตัวเธอไม่ได้กินเลยค่ะ ถ้าเด็กจะกินมา
แล้วไม่พบมันก็อาจจะเป็นไปได้แต่เธอไม่ได้กินเลยแต่ทำไม
ถึงไม่พบค่ะเธอก็เลยนำเรื่องนี้มาร้องขอความเป็นธรรม
เพราะว่าตัวเธอแล้วก็ลูกนะถูกสังคมรอบข้าง โอ้โห คือแบบ
ถอนชื่อเธอออกด้วยนะครับไปถามโรงพยาบาลที่เคยตรวจ
ตั้งแต่แรกเนี่ยว่าจะชดใช้เยียวยาอะไรยังไงในการจ่าย
เงินเยียวยา ทางโรงพยาบาลแห่งนั้นบอกจะจ่ายห้าหมื่นบาท ถาม
เป็นความผิดพลาดของใครโรงพยาบาลรัฐแห่งนั้นบอกว่า
มันเป็นความผิดพลาดของเครื่องมือในการตรวจ ไม่ใช่ความ อืม
ผิดพลาดของแพทย์ ก็เลยต้องมาร้องเรียนขอความเป็นธรรม

ผลเลือดมันไม่ตรงกันนะคะ ผลเลือดจากโรงพยาบาลพิศนุโลกกับ
ไม่ใช่ค่ะเขาไม่มีเขาก็เลยตรวจเลือดใหม่ซ้ำให้หนูหลาย
ครั้งอะค่ะ คือไม่เป็นค่ะ ใช่ค่ะเขาก็เลยออกใบรับรองแพทย์ให้หนูค่ะค่ะหนูก็เลยกลับไปตรวจที่ โรง ตรวจซ้ำให้ แล้วผลออกมาเป็นยังไง พิษณุโลกบอกว่าไม่เป็น
หนู ครั้งแรกเขาเขาบอกว่าเลือดหนูยังไม่ไม่ไม่ปกติ เขาก็เลยส่งเลือดหนูไปตรวจมหาราชอีกทีนึงแล้วโรงพยาบาลมหาราช

สิ่งที่เธอได้จากโรงพยาบาล
ก็คือบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเงินเยียวยาห้าหมื่นบาท
จากการตรวจเลือดลงวันที่เจ็ดมิถุนายนสองห้าหกสอง ค่ะแต่เธอบอกว่าชื่อเธอไปอยู่ในทะเบียนนู่นแล้ว
จนปัจจุบันนี้เนี่ยกลายเป็นเด็กพูดน้อยนะ
เป็นเด็กที่มีอาการเหมือนกับการพูดมันผิดปกติรู้สึกหวาดกลัวว่าลูกคนที่สี่กับคนที่ห้า
ต้องกินยาต้านไวรัสจะมีผลกระทบกับสุขภาพในอนาคตหรือไม่
ก็เลยต้องออกมาร้องขอความเป็นธรรมเพราะตลอดห้าปีที่ผ่านมาเรื่องนี้
ส่งผลกระทบกับชีวิตของเธอและก็ลูกมาก ถึงขั้นเคยคิดฆ่าตัวตายมาแล้วหลายครั้ง
ทำมาหากินค้าขายก็ทำไม่ได้
การเป็นอยู่ใช้ชีวิตในสังคมมันอยู่ลำบากค่ะ คือลูก ญาติพี่น้องอะไร
เขาก็ไม่รู้แต่ว่าคนในสังคมเขารู้กลายเป็นคำดูถูกดูหมินว่าหนู
ติดเชื้อเอชไอวีติดเชื้อเอชวีลูกคนโตหนูคือเขาโตแล้ว
เขาจะรับรู้ว่ามีเพื่อนล้อว่าแม่เป็นเอดแบบเนี้ยค่ะ ก็แม่มึงเป็นเอด
แม่มึงเป็นเอดแบบเนี้ยหนูไปส่งลูกโรงเรียนเพื่อนก็บอกอีเอดมาส่ง
เอ็ดมันส่งกันอยู่ในโรงเรียนใช่ค่ะคือมันล้อกันจนว่าลูกหนูบอก
แม่ไม่ต้องไปส่งที่โรงเรียนแล้ว เพราะว่าเพื่อนล้อว่าแม่เป็นเอด
ชีวิตต้องทุกข์ทรมานอยู่แบบนี้มาตั้งห้าปีนะคะ อย่างนี้หนักเลยนะ
ใช่ค่ะ น้องหนูนี่คือถ้าเพื่อนเรามีลักษณะอะไรเจอแบบนี้
เราไปร้องอย่างนี้ไม่ได้นะครับอืมสงสารเพื่อนนะ ทีเนี้ยค่ะ
ตัวผู้เสียหายก็เลยบอกว่าโรงพยาบาลคู่กรณีเนี่ยต้องชดใช้นะ
เพราะจริงแล้วมันประเมินมูลค่าไม่ได้หรอก
ความรู้สึกทางจิตใจนะทั้งตัวเธอทั้งลูกด้วยเนี่ยนะ
แต่เธอบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันอยากจะให้โรงพยาบาลคู่กรณีชดใช้ค่าเสียหาย
เป็นเงินปีละ ห้าหมื่น บาทเป็นเวลาห้าปีรวมแล้ว สองแสนห้าหมื่น บาท
แต่โรงพยาบาลบอกว่า พร้อมที่จะชดใช้ค่าเสียหายให้แค่ห้าหมื่นบาท
อืม เรื่องนี้อยากให้ทางโรงพยาบาลรับผิดชอบมากกว่านี้ได้ไหม
เธอจะได้ใช้ชีวิตต่อในสังคมได้และอีกหนึ่งอย่างสำคัญมากเลย
ถอนชื่อเธอออกจากรายชื่อผู้ป่วยเอดให้ด้วยครับนายรณรงค์ก็บอกว่า
ขอให้ประหลักกระทรวงสาธารณสุขนะคะตรวจสอบโรงพยาบาล
ว่ามีผู้ป่วยรายอื่นที่ตรวจผิดพลาดแบบนี้อีกหรือเปล่า อืม
แล้วก็ยืนยันว่าพอสอบถามความรับผิดชอบจากทางโรงพยาบาล
กลับได้รับคำตอบว่าเป็นความผิดพลาดของเครื่องมือ
ไม่ใช่ความผิดพลาดของหมอหรือของทางโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
โรงพยาบาลเนี่ยหลังจากพอพอเข้ามาตรวจสอบแล้วเนี่ยเขาก็เงียบไป
ทางทางทางคุณสาวเนี่ยไปเอาเวทระเบียนอะไรก็ไม่ให้นะครับ
ไม่ให้นะครับจนกระทั่งทางผมลงไปให้นักข่าวลงไปเนี่ยเขาถึงให้เวทระเบียนมา
เพราะงั้นเนี่ยอันนี้ต้องฝากให้ท่านช่วยตรวจสอบด้วยว่าทำไมแค่ไปขอเวชระเบียนเนี่ย
ของผู้ป่วยมันถึงได้ขอยากขอเย็นขนาดนี้พอไปตรวจที่โรงพยาบาลที่พิษณุโลกก็ดีมากเลยครับ
พอเห็นว่าผู้ป่วยไม่มีเชื้อเนี่ยถึงขั้นมาตรวจให้สามรอบเลยนะครับ
แล้วก็บอกว่าเป็นเคสพิเศษแต่ว่าชื่อของคุณสาวเนี่ยเข้าไปในระบบผู้ป่วยเอดหมดแล้วอะ
นี่คือเรื่องใหญ่มากเลยนะครับท่าน จะรับไปดำเนินการนะฮะ แล้วอยากให้ท่านช่วยช่วยมีคำสั่งตรวจสอบไปที่โรงพยาบาล
ต้องบอกชื่อโรงพยาบาลเลยเพราะว่ามีเคสอื่นอีกไหมที่หลุดแบบของคุณสาว
ผมเป็นห่วงแทนคนอยู่ในพื้นที่ครับ เพราะเพราะว่าตอนเราไปถามที่ทางผอโรงพยาบาลครับผมเดี๋ยวจะรับ
ทางโรงพยาบาลบอกว่าไม่ใช่ความผิดของหมอเป็นความผิดของเครื่องมือทางการแพทย์
ผมคิดว่าประโยคนี้มันไม่ควรออกมาครับ
ทีนี้ค่ะในแพทย์พิทักษ์พลซึ่งเป็นตัวแทนประหลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้ทางกระทรวงเองได้ข้อมูลจากโรงพยาบาลที่ถูกร้องเรียนแล้ว
เดี๋ยวจะเร่งตรวจสอบเรื่องนี้ให้เดี๋ยวจะตรวจสอบให้ว่าสาเหตุเนี่ย
มันเป็นความผิดพลาดของใครกันแน่ของตัวบุคคลหรือของเครื่องมือนะคะ
แล้วก็จะมีการเยียวยาควบคู่กันไป
ว่าใช้เวลาประมาณหนึ่งถึงสองสัปดาห์นะคะถึงจะรู้ผลในการตรวจสอบ
แล้วก็ย้ำว่าเดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วย
ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ครับแต่บางอาชีพผิดพลาดไม่ได้จริง
ใช่ค่ะมันเป็นเรื่องของชีวิตความเป็นความตาย
เพราะผู้เสียหายบอกว่าคิดจะฆ่าตัวตายบ่อยมาก
ถ้าเขาฆ่าตัวตายไปแล้วจริงแล้วเขาไม่ได้ติดเชื้อ
สิ่งที่เขาเรียกร้องเนี่ยนะ ปีละห้าหมื่นบาทเนี่ยอันนี้ไม่ได้เยอะเลยกับสิ่งที่ชีวิตเขาเจอนะครับ